เรื่องของการนำทาง

พี่แท็กซี่บางคนเก่งรู้ทางเยอะ

บอกทางผมนะแบบนี้นะฮะ
ผมจะไม่ปูเรื่องนี้มาก

แล้วถามว่าท้ายที่สุดแล้ว
คุณผู้ชมจะยืนข้างใครครับ
ก็นี่แหละก็ผมบอกพี่นี่ไงคือซอยสิบเอ็ดครับเนี่ยคือซอยสิบเอ็ดครับ

ที่นี่มันต้องให้บริการเขาต้องรู้จักพื้นที่ด้วย

ก็เข้าไปสิครับไปสิจะไปไหม

ครับ ก็รู้ เอาครับเพราะผม

เงินหกสิบบาทอะเออก็เงินหกสิบ
บาทนะครับ โอ้ มี มีเป็นล้าน

ก็จ่ายไปสิครับ ไม่จ่าย เออ ตอนนี้ก็ไม่จ่ายแล้วค่ะ โอเค ไม่ได้ต้องเรียกตำรวจเลย โอ้โหโอเค
โอเคหกสิบบาทผมไม่เอาก็ได้ครับ ทำทานไปทำทานไปครับจริงๆ ไม่ต้องจ่าย
ขิงก็ราคาก็แรง
โชเฟอร์แท็กซี่อัดคลิปขณะทะเลาะกับผู้โดยสารผู้หญิงสองคน
ฟังเสียงจากคลิปพอจะจับใจความได้ว่า
ผู้โดยสารหญิงทั้งสองคนเนี่ยเรียกแท็กซี่ให้มาบ้านเพื่อนในซอยลำลูกกาสิบเอ็ดครับ
พอมาถึงซอยดังกล่าวเนี่ยปรากฏว่าผู้โดยสารบอกทางผิดผิดถูก

โชเฟอร์แท็กซี่ก็ขับวนไปวนมาหลายรอบแล้ว
เพราะถ้าขับหลงทางอยู่แบบนี้แก๊สมันจะหมดก่อน
จึงจอดให้ผู้โดยสารลงที่หน้าปากซอย
แต่ฝ่ายลูกค้าเห็นว่าแท็กซี่ไปส่งไม่ถึงที่หมาย
จึงไม่ยอมจ่ายเงินค่าโดยสารหกสิบบาท

จึงเกิดการโต้เถียงกันนานเสียเวลาอยู่ร่วมสิบนาที
สุดท้ายโชเฟอร์แท็กซี่ยอมที่จะไม่เอาเงินค่าโดยสารครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ขึ้นรถขับไปรับผู้โดยสารคนอื่นต่อไป
นำคลิปมาโพสต์พร้อมระบุว่า
กฎหมายไม่เคยคุ้มครองแท็กซี่มีแต่คุ้มครองผู้โดยสาร
ผู้โดยสารด่าแท็กซี่ได้แต่แท็กซี่ว่าผู้โดยสารมีความผิด
แค่บอกว่าแก๊สจะหมดอย่าพาหลงด่ามาเป็นชุด
ถึงต้องแจ้งตำรวจจับนะฮะ
แท็กซี่ไม่ใช่อาทยากรนะ
ข่าวนี้คุณผู้ชมยืนข้างใครครับ